ก็คงต้องถามคุณผู้ชมเหมือนกันว่าคุณผู้ชมจะแก้ไขอย่างไรกับคนที่ขับรถจักรยานยนต์แล้วไปขับบนทางเท้า

เราต้องหลบไหม เราต้องหลบค่ะ เราต้อง อายเราต้อง เราต้องหลบ

คืออย่างเหตุการณ์ต่อไปนี้รถจักรยานยนต์รับจ้างไปวิ่งบนทางเท้า
เทศกิจเขาไปเจอเขาก็จะไปจับไปล็อก
โอ้โหด่าทอจะต่อยแถม

สุดท้ายโดนไปอวมคุณผู้ชมเจ็ดข้อหานักเลยครับสำหรับพี่วินคนนี้นะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนครับ

โอ้โหตัวเองทำผิดแต่ว่าอารมณ์ร้อนเหลือเกินครับ

ก็คือโชคดีที่เหตุการณ์นี้มีคนที่เขาเดินถนน
เขาช่วยถ่ายคลิปให้กับพี่เทศกิจคนนี้
และเป็นหลักฐานจะเลยนะฮะ
ตรงนี้คือปากซอยลาดพร้าว

เทศกิจคนนี้เขาพยายามใช้อุปกรณ์การล็อกล้อรถจักรยานยนต์

ฝ่าฝืนคือเขาไปขี่บนทางเท้าแต่พี่วินคนนี้โมโหมาก
ตะโกนด่าหยาบคายมากและพยายามจะเข้าไปต่อย
เสร็จปุ๊บเอาคัตเตอร์ที่พกในกระเป๋าเนี่ยจะวิ่งไปแทงเขา
แบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะซึ่งเมื่อวานตอนสักบ่ายโมงเนี่ย
คนขับรถจักรยานยนต์คือนายสการมั่นคง ค่ะ
เขาเป็นคนขับรถคันนี้แล้วก็เป็นคนไปหาเรื่องกับเทศกิจ
เดินทางไปที่สนโชคชัยแล้วไปรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวนสนโชคชัย
เพราะว่าถูกแจ้งดำเนินคดีฐานพยายามทำร้ายร่างกายนี่คนนี้
แล้วก็ดูหมินเจ้าพนักงานท่าทีคนละคนกันเลยครับคุณผู้ชม
คนละคนกับในคลิปนั้นเลย คนเดียวกันแต่กิริยามันเปลี่ยนไป แต่แต่เป็นคนเดียวกันนะ
นายสการให้สัมภาษณ์บอกว่ารู้สึกผิดแล้วครับอยากขอโทษเทศกิจครับ
การทำหน้าที่ของคุณเทศกิจถูกต้องแล้วครับผมผิดผมฝ่าฝืนขับบนทางเท้าจริง
เพราะมีผู้โดยสารเรียกที่จะใช้บริการก็เลยขับขึ้นไปด้วยความเคยชินนะฮะ
ส่วนเรื่องของพยายามทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ยอมรับว่าเข้าใจผิด
เพราะมองว่าอุปกรณ์การล็อกล้อนั่นเป็นอาวุธ
วิ่งเข้าไปจะไปแทงเทศกิจ แบบนี้นะฮะ อืม
เขาแล้วคำถามคือคัตเตอร์เนี่ยพกไว้ทำไม

เขาบอกว่าเขาเคยถูกกลุ่มวัยรุ่นพยายามหาเรื่อง

ไปฟังเสียงของคุณสการนะครับ
ผมอารมณ์ร้อนด้วยครับพี่

ผมนี่แหละเป็นคนที่ ไม่ให้เขาจับ

ผมเองที่ผมมองเขาผิด
พกติดตัวครับพกติดตัว

ผมก็คนเดียวกับสี่คนสามคนสี่คน
คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะ

พอจะวิ่งปุ๊บก็เอาเสื้อนี้มาใส่เป็นเบอร์สี่แต่ไม่มีวินไม่มีสังกัด
โดนไปอ่วมครับอย่างที่บอกเจ็ดข้อหาคุณผู้ชม

ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร

ก็คือก็ผิดแล้วก็ไม่มีใบขับขี่อย่างถูกต้องกับประเภทของรถด้วยนะครับ
แล้วก็สุดท้ายขับรถบนทางเท้านะฮะก็โดนเหมือนกันนะครับ
ส่วนอย่างเรื่องของวินที่บอกว่าขับอยู่เนี่ยก็คือสุดท้ายตรวจสอบแล้วไม่มีอยู่จริง
คนในชุมชนบอกว่าคนนี้วินเถื่อน ตัดเสื้อสวมใส่เองเอาเลขมาใส่เองแล้วก็วิ่งขับเอง
พอมีวินเขาตัวจริงเขาไปเจอก็ย้ายไปจุดอื่นพอเรื่องซาไปก็กลับมาวินมาวิ่งวินทับวินที่เขาถูกต้องเหมือนเดิม
สุดท้ายเจ็ดข้อหาอ่วมแต่อย่างที่บอกไปว่าวันที่โดนจับกับวันที่เป็นในคลิปเนี่ยกิริยาคนละอย่างกัน

ข้อหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดขึ้นจากหัวร้อนอย่างเดียว
ต้องตัวเขาเองล้วนเลยนะครับ